คุณผู้ชมสวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาว

แหมหมู่บ้านนี้ฉันเนี่ยฝนไม่ตกเลยนะ
และยิ่งต้องทำให้คิดถึงเรื่องนี้หนักขึ้น
เพราะเห็นแถวบ้านเขาเตรียมจะทำนากันแล้ว

แล้ววันนี้เองก็เป็นวันต่อต้านภัยแรงโลก
ไม่มีใครอยากให้เกิดภัยแรงแน่นอน
เพราะการเกษตรต้องพึ่งน้ำค่ะ
คุณผู้ชมดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อย
เพราะน้ำมันมากับฝน

ช่วงนี้ประเทศไทยฝนลดลงอย่างชัดเจน

ใครที่เตรียมแพ็คกระเป๋าจะไปเที่ยวนะ
จะเห็นว่าปัจจัยต่างที่ทำให้เกิดฝนมันลดลง
ไม่ว่าจะเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
เป็นลมมรสุมประจำฤดูอ่อนกำลังลง
ปัจจัยที่สองร่องฝนค่ะ
ก่อนหน้านี้มันพัดผ่านใกล้บ้านเรา

นี่ตอนเช้าสภาพเป็นแบบนี้ค่ะ
ไม่เห็นมีเมฆฝนเลยนะฝนน้อยมากจริงนะคะวันนี้

บ่ายแก่เกือบเย็นนะคะ

และเป็นลักษณะของฝนตกเบา
บางพอชื้นเปียก

ลดลงตามลำดับอีกแล้ว
ทะเลอันดามันลดลงจากเมื่อวาน
ไม่น่าจะเกินหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ
ส่วนอ่าวไทยคลื่นลมสงบไปเที่ยวกันได้นะคะ
เรื่องของอุณหภูมิมันจะสวนทางกับฝนค่ะ
พอฝนลดลงอุณหภูมิจะร้อนมากยิ่งขึ้น
ฝนไม่มีแล้วไงเอาระมัดระวังด้วยนะคะ
สาวเนี่ยเน้นเรื่องของผิวแล้วกันนะคะ

พอฝนน้อยต้องไปเที่ยวไม่รู้จะไปไหนดีดิฉันแนะนำที่นี่เลยค่ะ
กวานพยาวเพราะช่วงนี้กวานพยาว
นอกจากจะได้ดูกวานที่มีน้ำเต็มไปหมดสวยงามแล้วเนี่ย
ไปดูต้นเนี่ยต้นจามจุรีนกกระจาบมาทำรังเป็นร้อยค่ะ
เขาบอกว่ามันเป็นพวงสวยแบบนี้อะ
ปกติแล้วเราเห็นพวงแบบนี้ที่คาเฟ่อันนั้นคือของปลอม
อันนี้คือของจริงไปดูของจริงเลยเป็นร้อยค่ะ
เพราะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์ของนกกระจาบ
เขาก็ต้องมาทำรังมาจูจีกันนั่นแหละหาบ้านพักกันเนาะ
มาเช็คอินอะสวยงามแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
ไปดูจากธรรมชาติเลยส่วนสุดสัปดาห์นี้ไปเที่ยวอีกหนึ่งที่แล้วกัน
ใครไม่รู้จะไปไหนนอกจากกวานพยาวแล้วไปอุดรหนองคายบึงกาฬ
ไปทำไม ไปเบิงสวนบุญจันทร์ของคุณบุญจันทร์ศรีวรรณะ
อยู่ที่ไหนคะอยู่ที่อำเภอโพตากจังหวัดหนองคาย
สวนที่เนี่ยไม่ใช่ว่าเดินไปแล้วถึงอันนี้เดินนี้ไปแค่จุดแรกนะ
ล่องเรือกินเงาะชมวิวธรรมชาตินั่งเรือไปอันไหนย้อยตกลงมา
ขึ้นมากินเลยใครที่บอกว่าอุ้ยกรอบหวานอร่อยอยากจะเอากลับบ้าน
สามโลร้อยเท่านั้นค่ะป๊าดก็เป็นตะมวนแท้บาทนี่ไปสวนหม่องนี้เนาะ
คุณผู้ชมคะที่ที่ฉันแต่งตัวเป็นแมวเนี่ยเพราะว่าประเพณีดั้งเดิมของไทยก็คือการแห่นางแมวขอฝน
แต่ทีนี้ยุคนี้สมัยนี้ถ้าจะเอาแมวจริง ๆ มาสาดน้ำมาแห่เนี่ย อุ้ยเดี๋ยวจะโดนนะกฎหมายคุ้มครองสัตว์ทารุณกรรมสัตว์น่ะนะคะ เดี๋ยวจะเกิดเป็นดราม่า
ดิฉันก็เลยขอเป็นตัวแทนหมู่บ้าน เป็นแมวแบบเนี้ยแต่อย่าสาดน้ำดิฉันนะคะ ดิฉันก็กลัวเปียกเหมือนกันนะคะ
เพลงมาแล้วถ้าจะแห่ไปเฉยเนี่ยอาจจะฝนอาจจะไม่มาเดี๋ยวขอเต้นหน่อยนะคะ